คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มฮอตนาทีนี้
ฮอตขึ้นหิ้งไม่แพ้ใครดิฉันนำเหนอ

คือเราวัดกันได้ความฮอตวัดจากอะไร

ตอนนี้สี่เรื่องรวดคุณผู้ชมนะฮะอุ้ยแล้วคิวละครเนี่ยชน
กันวุ่นเลยสับทางโน้นไปถ่ายทางนี้สับทางนี้มาถ่ายทางนั้นนะฮะอย่างที่เราเคยเล่าว่ากว่าจะได้มาเล่นมาถ่ายกับพี่สมจิต นี่นะ อันนี้ ดอนบ้าน ดอยปอยบ้านทุ่ง เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้นะคะ คือหาคิวพี่สมจิตยากมากค่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ดาราสาวปะ อุ้ ย
หลังจากถ่ายทำปิดกล้องไปเรียบร้อยนี่นะ
สมจิตเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศกองถ่ายดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งเนี่ย
มันฮาจริงปล่อยมุกชวนกันขำ
ลืมบทอะพูดอะไรนะ

เชอรี่ดาราสาวนะคะก็เชอรี่รับบทเป็นสายฝนนะเป็นสาวคาราโอเกะจอมยั่วยวนค่ะ
พี่สมจิตบอกเลยว่าพูดได้คำเดียวเหนื่อยมาก
แต่ก็เหนื่อยเพราะอะไรไปฟังพี่สมจิตเปิดใจกันหน่อยจ้า
ป่าเมียมาเลยอายใจบอ ใจบอป่าเมียมา เลย
ป่าเมียมาเลยใจบ้อใจบ้ออ๋อกำลังดัง
เข้ากับละครเรื่องนี้เลยสิมันต้อง
คือต้องขอโทษก่อนเพราะว่าคิวมันชนกัน
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงทางกองดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งก็จะใช้คิววันนี้
อีกกองหนึ่งก็ใช้คิววันนี้ก็เลยจะให้เขาคุยกันเอง

เชอรี่จับผมใส่กำแพงปึ้งผมบอกอย่าอย่า

ฉันก็เขินเหมือนกันเดี๋ยววันนี้ดูกันละกัน
ฉันจัดการผู้ชายเรียบร้อยเลยพาเข้าห้องเชือด
จะบอกเลยไม่อยากอวดนะ เทคเดียวร้องไห้ มดคันไฟกัดอยู่ ว่าอยู่แล้ว รอดูนะ